ศัลยกรรมเนี่ยไม่เคยได้กินเงินเธอมาตลอดชีวิตเลยคุณ

สำหรับพี่ซายเจริญปุระแต่จู่ค่ะกลับประกาศออกสื่อว่าไปทำศัลยกรรมถุงใต้ตามาแล้ว

อะไรโดนใจให้เธอไปทำมาทำมาแล้วโอเคไหม
ซึ่งบอกเลยนะว่าเธอติดใจถึงขั้นคิดจะไปทำอะไรต่อเพิ่มเติมด้วย

ไปฟังพี่ซายเขาบอกกันหน่อยค่ะว่าเป็นเพราะอะไร
เรื่องใหญ่มากดูเป็นเรื่องใหญ่มากเลยเนาะ
มันออกมาดูแบบอ้าวเหรอนี่ทำแล้วเหรอ

เป็นไงคะความรู้สึกทำศัยกรรมครั้งแรก

คนที่เขาแบบว่าดูแลตัวเองทำอะไรอย่างนี้

เพราะตอนเด็กกว่านี้มันยังดีไง
คือตอนเด็กกว่านี้ไอ้ถุงใต้ตามันยังไม่ชัดค่ะ
จะร้องไห้สักสิบแปดฉากก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ
แต่พอเริ่มแบบว่าจะสี่สิบอย่างนี้

ยังไม่ได้เข้าฉากร้องไห้เลยน่าเศร้าแล้วอะคือแบบ
ถุงมามันไม่ไหวแล้วอะค่ะ
มันดูเหมือนแบบชีวิตมีความทุกข์อยู่ตลอดอะ
เริ่มมีปัญหากับการทำงานแล้ว

ไฟก็จัดยากหน้าเป็นเบ้าอะไรอย่างนี้